ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐ
กับคุณผู้ชมทุกคนเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังกันหน่อยนะคะ
เป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับใครหลายคนที่เดินทางอยู่ตอนนี้นะคะ
น้ำท่วมฝนตกไม่เป็นไรพวกเรามีข่าวบันเทิงให้เมาส์มอยกันค่ะ
ข่าวแรกก็มาเป็นน้ำน้ำเพราะว่าเส้นไม่มี
เป็นเรื่องราวของความเกาเหลานั่นเองนะคะพี่แจ๊คเล่าซิแม่โบกับน้ำอ้อย
ราวมันบานปลายกันมาตั้งแต่เมื่อประมาณเดือนก่อนนะคะถ้าจำได้นะคะคุณโบค่ะ
คุณโบแวนด้าเนี่ยแหละค่ะก็ได้โพสต์ข้อความนะคะเหมือนจะพาดพิงถึงใครสักคนเนี่ยแหละค่ะ
แล้วปรากฏว่านะคะก็ใครหลายคนก็คาดการณ์ว่าอาจจะเป็นอาน้ำอ้อย
ซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการของพี่ปอทฤษฎีซึ่งก็เป็นสามีของคุณโบนั่นแหละค่ะ
แล้วเรื่องราวก็ยาวยืดกันมานะคะก็นักข่าวพยายามติดต่อสัมภาษณ์หลายงานหลายรอบแล้ว

ก็เลยออกมาเปิดใจนะคะเรื่องราวทั้งหมด
ซึ่งก็ตรงไปเลยนะคะว่า
ฟังดูก็คือรู้ว่ามีปัญหากับอาน้ำอ้อยนะคะ
ที่สำคัญค่ะมีข่าวลือด้วยนะคะว่า
คุณโบแวนด้าเนี่ยมีสามีใหม่โอ้โหแรงขนาดนี้นะคะตอนนี้มีทีมคุณโบ
ทีมอา น้ำอ้อยแล้ว นะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะอาน้ำ อ้อย เออ ค่ะ

มันก็ไม่ได้ทำให้ใครหลายคนเข้าใจว่าโมเป็นยังไงแล้วก็
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการไต่รองออกมาจากตัวเรานานมากแล้ว
ที่ผ่านมามีได้เคลียร์กับอาน้ำอ้อยไหมคะ ไม่ไม่
ไม่ได้คุยกัน นานมากแล้วแล้วก็คือคิดว่าต่างคนก็ต่างมีเหตุผล
แล้วก็ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ
ทัศนคติอาจจะไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้มันไม่มีใครผิดหรอกค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่โบทำไปก็หลายคนก็ด่าโบว่าโบอะไรอย่างนี้หยาบคล้าย
แล้วก็บอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ที่มีข่าวว่าออกจากอาน้ำอ้อยเพราะว่าพี่กบกำลังจะมีสามีใหม่นี่จริงไหมคะ โอ้ย
อยากตีปากคนที่พูดจังเลยนะ ไม่มีหรอกค่ะสาม
สามีก็ไม่มีแล้วค่ะก็ยังคงเป็นพี่ปออยู่นี่แหละค่ะ
ค่ะอยากตีปากคนพูดจังเลยนะคะมีสามีใหม่นะคะต้องบอกว่าแจ๊กกะลีนดีกว่า

แต่ว่าข่าวคราวก็ออกมาเป็นละลอกแบบนี้แหละค่ะ
ส่วนอาน้ำอ้อยใครหลายคนฝากมาถามนะคะว่าอาจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างนะคะ
อาก็พูดนะคะว่าหนูรอดูแล้วกันเดี๋ยวมันจะมีอะไรนะ
ก็มีนี่แหละค่ะทางฝั่งนู้นแต่ส่วนอาเนี่ยค่ะก็ขอเลือกที่จะอยู่เงียบนะคะ

หมายถึงว่าเด็กคนใหม่ที่จะปั้น
พี่แจ๊คก็พูดให้มันจบพูดมันเคลียร์

ไม่หรอกนะคะคุณอาก็ขอแบบแยกย้ายนะคุณผู้ชม
ซึ่งจริงแล้วเรื่องราวเกาเหลานะคะ
เกาเหลา เกาเหลาหรือว่าทะเลาะอะไรกันเนี่ยค่ะ

ถ้าไม่โอเคไม่พอใจกันก็แยกย้ายกัน

ไม่ต้องมาสาวไส้อะไรให้กากินกันแบบนี้นะครับ
เหนื่อยนะคะเพราะว่าพยายามนึกถึงดีกว่า
ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยตอนที่
แฮปปี้ฝ่าฟันเรื่องราวมรสุมต่างมาด้วยกัน
แล้วตอนนี้ถึงว่าอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ลงตัวกันเนาะ
ก็ต่างคนต่างอยู่ดำเนินชีวิตไปตามทางของแต่ละคน